กลับมาติดตามข่าวกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ใช่ค่ะแฮชแท็กระยองต้องไม่มีบ่อน
ภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้เนี่ยชาวระยองเขาไม่ทนแล้วนะ
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่ติดไม่แก้ไขเจ้าของร้านไม่เก็บหนี้
ชาวบ้านเขาไปลงมือเขาไปลุยกันเองเลยคุณผู้ชม
ภาพนี้แชร์อยู่ในโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็เขียนเอาไว้บอกว่าฉลองปีใหม่ สองพัน
คนระยองไม่ทนแล้วเจ้าของไม่เก็บเจ้าหน้าที่ไม่เก็บ
แค่หยุดบริการเฉยคนระยองเลยช่วยเก็บไปโยนทิ้งให้เสียเอง
แฮชแท็กระยองต้องไม่มีบ่อน
แล้วคุณคิดดูนะพอภาพนี้แชร์ออกไปเท่านั้นแหละ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามตำรวจก่อน
ถามตำรวจในพื้นที่เกี่ยวกับภาพนี้ว่าคุณตำรวจเห็นหรือยัง
ตำรวจบอกแบบนี้ว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลย

ใช่แล้วตำรวจก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามีการเก็บตู้แบบตู้เล่นการพนัน
แต่ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อได้จริงให้อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะทางด้านนายปิยะปิตุเตชะ
นายกอบจระยองเนี่ยบอกว่าปัญหาเรื่องบ่อนตู้ม้าระยองเนี่ยมันมีมานานแล้ว
ผมเองก็บอกกับท่านผู้ว่าบอกกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรระยองหลายรอบ
แต่ก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีการจับกลุ่มอย่างจริงจังเท่าไหร่
มันก็เลยระบาดไปทั่วไงแล้วครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การระบาดอย่างเดียวไม่ไม่พอ
มันเป็นต้นต่อเป็นจุดกำเนิดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้แพร่กระจายในพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย
ส่วนไอ้ตู้อะไรต่างอุปกรณ์ต่างของบ่อนการพนันที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาเอาไปทิ้งเองเนี่ยเพราะอะไรชาวบ้านเขาบอกแบบนี้คือ
ไอ้เนี่ย บ่อนนี้ คือปิดบริการไปแล้วหยุดบริการไปแล้ว
แต่ก็ยังเก็บพวกตู้สุ่มสล็อตอะไรไว้แบบนี้

เขาก็เลยกลัวว่าไอ้บ่อนนี้ตู้พวกนี้
มันจะถูกเอามาเล่นอีกหรือเปล่า

ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทำชาวบ้านทำเองนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะเอาจริงคุณผู้ชมทางเพจ
ชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าบ่อนดื้อตาใส
กระแสคนติดโควิดจากบ่อนการพนันแพร่กระจาย

แต่พื้นที่ภาคใต้แถวด่านนอกสะเดายังฝืนเปิดสวนกระแส
สายข่าวรายงานสดจีนมาเลข้ามสะพานไม้เข้าประตูที่ซอยหนึ่ง
เสียค่าผ่านแดนฝั่งมาเลเซียสองร้อยเหรียญส่วนฝั่งไทยเนี่ยสองร้อยบาท
อันนี้คุณชูวิทย์เขาก็แฉพื้นที่ภาคใต้
คุณชูวิทย์บอกว่าตอนนี้อย่าแค่ไปเพ่งเล็งทางภาคตะวันออก

ตำรวจหน่วยงานต่างก็รู้ก็กระเตื้องก็ทำงาน
แต่ในภาคใต้ก็มีนะฮะ
ซึ่งในโพสต์เนี่ยคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเล่นได้เล่นไป
ของมันชอบอดใจไม่ไหวแต่ห่วงโควิด

ต่อรถไฟถึงหัวลำโพงกรุงเทพแล้ว
เห็นไหมคุณชูวิทย์เขาก็พูดถึงเส้นทาง
ไม่แน่มันอาจจะมาถึงกรุงเทพก็ได้นะ

พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ
เจรตำรวจแห่งชาติท่านเป็นคนน่ารัก
รู้จักท่านมาสามสิบกว่าปีก็ยังนับถือไม่เสื่อมคลาย
แต่หากจะเอาจริงเรื่องบ่อนถามชูวิทย์ได้
ยังเหมือนเดิมนิสัยไม่เคยเปลี่ยน
เอาแค่กรุงเทพใต้จมูกยังเปิดอยู่เลย
แล้วคุณชูวิทย์ก็แฉมาอีกที่ฝั่งธนบุรีเจ้าเก่า
ยี่ห้อจ่ามอลอยฟ้า
แค่โชว์เงิน ห้าหมื่น บาทก็เข้าได้สบายๆ

ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อนะคะ